กลับมาเบรกนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมทำเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ

ว่าเกอร์เนี่ยคือผู้สื่อข่าวทั้งหลายค่ะ
เมื่อวานนี้โอ้โหไปรอคุณต้านาวินต้า
หลังจากมีงานอีเวนต์กะว่าจะได้สัมพงสัมภาษณ์เขาซะหน่อย
เรื่องของงานวิวาที่เพิ่งผ่านมา
กะว่าอย่างนั้นแหละคุณมาปุ๊บพี่ต้าวิ่งพุ่งเลย
ไม่ได้พุ่งหานักข่าวนะพุ่งเข้าลานจอดรถค่ะ
Plus The Winner ทักษะนักคณิตคิดสร้าง งานหน้าแล้วกัน ครับนี่ทางงานไม่ได้แจ้ง
ขอโทษนะครับ ขอบคุณนะครับ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ

ก็อย่างที่อาจจะพูดไปนั่นแหละว่า
ทางงานทางงานไม่ได้แจ้งเอาไว้ว่าจะมีสัมภาษณ์นะครับ
แต่ว่าเป็นปกติธรรมดาดาราหลายคนจะต้องรู้ว่าออกอีเวนต์เสร็จปุ๊บ
เพื่อจะมีการสัมภาษณ์ในเรื่องราวต่อไปค่ะ

ว่าเรื่องงานฉลองวิวาพี่ต้าเป็นยังไงบ้างนะคะ
เดี๋ยวคราวหน้าพี่ต้าอาจจะอารมณ์ดีนะคะ